ไม่มีไม่มีมูไม่มีไม่มูไม่
มูคือทุกคนต้องมูกันหมด

ซุปตาเขายังมูกันเลยคุณผู้ชมวันนี้สดร้อนนะคะ

พี่เคนพี่แอนค่ะนำทีมทัพดาราไปเลย

บวงสวงศาลหลักเมืองกรุงเทพมหานคร
ค่ะเรียกว่าฝ่าสายฝนมาเลยค่ะ

คนจะต่อคิวกันแน่นเลยอันนี้คิวแรกเลยนะคุณ
แล้วก็พิธีเจิมหน้าผากเสริมความปัง
อยากให้คุณผู้ชมดูหน้าจอค่ะนี่แบบนี้เลยค่ะ
พี่เคนพี่แอนเนี่ยคุณผู้ชมดูตามภาพนะคะ

ก่อนจะเอาใบไม้ทัดหูนะคะดูตามคุณผู้ชม
แล้วพ่อพามนะคะก็บรรจงร่ายมนต์ค่ะเจิมหน้าผาก
ปั้งให้แบบนี้เลยทั้งสองท่านเลยนะคะ
หลังเสร็จพิธีค่ะทีมนักแสดงก็พร้อมใจมาให้สัมภาษณ์ค่ะ
โดยพี่หน่อยบุษกรค่ะซึ่งเป็นแม่งานค่ะ
บอกว่าพี่ตั้งใจมากเลยแจ๊คโอ้ตื่นมาแต่เช้าค่ะ
ได้เลิกมาตั้งแต่ละครยังไม่ปิดกล้องนะคะ
แล้วก็มาไหว้ที่นี่ที่เดียวเท่านั้นค่ะ
โดยเลิกวันนี้นะคะวันที่แปดเดือนแปดเวลาแปดนาฬิกาแปดนาที

มันเพิ่มเสริมความปังส่งให้รอนซุปตา สองพันห้าร้อย
ดังปังต่อจากคือเธอของพี่แอน
คือพอจบของพี่แอนเสร็จปุ๊บ
ก็ต่อของพี่เคนต่อเลยไปฟังเสียงหน่อยค่ะ

แอนอะคือเธอจบสิบสี่เคนต่อสิบห้ามันเราขอสองเรื่องเลยอะค่ะ

ผมขอให้อยากให้คนดูชอบ
แล้วก็มีความสุขกับงานเรื่องนี้มากกว่า
ได้เลิกมาแปดเดือนเก้าเวลาแปดโมงแปดนาที

ยุคนี้ไม่มีไม่หมู่